ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิกษ์ความรักคนโสดจะพบคนถูกใจอย่างไม่คาดฝัน
เป็นรักแรกพบแต่ก็อาจเริ่มต้นจากไม่ลงรอยกัน
คอยคลี่คลายกลายเป็นดีต่อกัน
ส่วนคนมีคู่จะมีเหตุทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อย
แต่ยิ่งทะเลาะยิ่งตีกันยิ่งลูกดก
สุขภาพมีเกณฑ์รับเคราะห์เกิดอุบัติเหตุทางบก
ทั้งการขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะให้มีสติในการขับรถ
งดดื่มสุราและของมึนเมา มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับกระดูกปากและฟัน
การเงินไม่ค่อยลงตัวมีเงินเข้ามาเป็นระยะแต่ละครั้งไม่มาก
แต่ใช้จ่ายออกไปเก่งมากต้องเสียเงินซ่อมแซมข้าวของเครื่องประดับ
จะได้ของดีของมีค่าเข้ามาต้องใช้เครดิตกู้ยืมเพื่อให้ได้ของมา
การงานมีเกณฑ์ต้องห่างเหินจากญาติผู้ใหญ่ที่นับถือชั่วคราว
แต่ต้องติดต่อกับผู้มีปัญญาผู้ทรงคุณวุฒิให้ระวังความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน
ที่มีท่าทีต่อต้านทำให้งานช้าลงไม่ทุ่มเทให้กับงาน
ทำให้ผลงานไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เครื่องมือเครื่องใช้ขัดข้องใช้งานไม่ได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์